คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
ถูกปืนลูกซองจ่อยิง
โดยที่ภรรยาของผู้ตายบอกว่า

ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
ไม่มีคู่อบริมาก่อนนะฮะ

บริเวณขนำห่างจากหลังบ้านไปประมาณสิบเมตรนะครับ
บ้านอยู่ที่ริมถนนสายทุ่งสงน้ำราง

อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตำรวจพร้อมแพทย์เวรและกู้ภัยเข้าร่วมตรวจสอบ
โดยนายนัทธวัฒน์รักดีอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของสวนยางพาราแห่งนี้เสียชีวิต
ในสภาพคว่ำหน้าใส่เสื้อยืดคอกลมสีเขียว
ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่สะบักด้านหลังซ้ายหนึ่งนัด
ใกล้กันยังพบหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งอันครับ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตร้องไห้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอได้พาลูกสองคนไปส่งที่บ้านแม่เลี้ยง
เพื่อจะออกไปกรีดยางพาราซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับมาที่บ้าน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ซึ่งตรงนั้นเองเป็นจุดที่สามีนั่งรับมีด
ใช้ในการกรีดยางพาราอยู่เพียงลำพัง
เขาจะมารับมีดแบบนี้ทุกวันเลยนะคุณ
ทุกช่วงเย็นจะมารับมีดเพื่อใช้ในการกรีดยางพารา
ทีนี้ภรรยาวิ่งมาพบสามีนอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ก็มาพลิกตัวพอพลิกตัวเห็นว่าสามีเนี่ย
โอ้โหไม่หายใจแล้วนะครับ
ก็เลยรีบวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านบอกญาติ
และแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
นักข่าวได้พูดคุยกับภรรยาแล้วก็ถาม
บอกว่าตอนที่วิ่งมาเห็นศพสามีเนี่ย

ตัวภรรยาบอกว่าตอนนั้นไม่เห็นตัวคนร้ายนะ
ได้ยินแค่เสียงเสียงเหมือนคนวิ่งหนี

คาดว่าเป็นมือปืนก่อเหตุแล้วก็วิ่งหลบหนีไปทางหลังบ้าน

หรือรถจักรยานยนต์แต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้ตำรวจตั้งปมการสังหารไว้สองประเด็น
คือเรื่องส่วนตัวหรือว่าขัดผลประโยชน์ในธุรกิจมืด
ส่วนประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้งนะครับ
ซึ่งจะต้องสืบสวนสอบสวนหาเบาะแสคนร้าย
ติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ

ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ในการที่จะหาวัตถุพยานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม

มักจะเข้าออกบ้านผู้เสียชีวิตเป็นประจำนะครับ
ซึ่งจะได้ติดตามตัวมาสอบสวน
ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารโหด
ในครั้งนี้หรือไม่นะครับ